สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐ
เช้านี้อยู่กันกับเราสองคนค่ะเศรษฐินีคนใหม่ของเมืองไทยนะคะ
แจ๊กกะรีนและดิฉันเชอรี่ ใช่แล้วล่ะค่ะก่อนอื่นเลยขอลำก่อนเลยนะคะเชอรี่
ลำทำไมคะอันนี้แก้บนจากงวดที่แล้วหรือเปล่า
ไม่ถูกอะสิคะก็งวดนี้นะคะก็เลยต้องมาลุ้นกับบันเทิงไทยรัฐของเราคุณผู้ชม
ต้องร้องเพลงต้องมีสักวันต้องมีสักวันความหวังของเรา
ก็เลยจะพาประมวลนะคะไปส่องเลขเด็ดของดาราดังที่ปั๊วปัว
นะคะมาฝากบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะเริ่มจากท่านแรกเลยค่ะ
จะบอกว่าดิฉันขึ้นลิฟต์มาพร้อมกับพี่มนต์สิทธิ์พี่มนต์สิทธิ์มาออกรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ใช่แล้วบอกด้วย
เขาบอกว่างวดนี้เซนต์มาแรงปังมากเพราะว่าฝันดีนะคะ
วันออกพรรษาค่ะมีเลขสวยในดวงใจตามที่เห็นนี่แหละค่ะ
ท่านผู้ชมนะคะนี่ยังไม่นับลอตเตอรี่ชุดใหญ่ก่อนหน้านี้นะคะ
โกยมาจากเชียงใหม่ไปทำงานไงก็เลยไปอุดหนุนรัฐบาลนิดนึง
ถูกไม่ถูกอย่าว่ากันเด้อพี่มนต์สิทธิ์ก็แบบบอกว่า
ทำมาหลายงวดแล้วนะคะมาพี่นางสิริพรนะคะ
นี่ขนาดก็ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะว่าพี่นาเนี่ยไม่ได้เคยให้เลขหรือใบ้อะไรเลยนะคะ
แต่แฟนก็อยากจะเสี่ยงโชคนะคะเพิ่งผ่านช่วงทำบุญออกพรรษามาหมาดค่ะ
ชาวบ้านก็ไปหวังแบบพึ่งพี่นางนี่แหละค่ะว่าแล้วนะคะ
ก็พากันแบบแห่ไปซื้ออายุวันเดือนปีเกิดค่ะของพี่นางซึ่งเกิดวันที่เก้านะคะ
ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
ซึ่งเจ้าของแผงลอตเตอรี่นะคะที่วัดป่าสว่างธรรมที่อุดรนี่แหละค่ะ
วัดประจำของพี่นางบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าตัวเลขวันเกิดพี่นางเนี่ยอุ้ย
คนเสี่ยงโชคเมาซื้อกันเกลี้ยงแผงเลย

มาต่อกันที่บินบรรลือฤทธิ์นะคะพี่บินของเราฮีโร่ชาวไทย
สักครั้งว่าเป็นเลขอะไรคะคุณยายบอกน้ำเนยด้วยค่ะ

เลขแปด สามตัวเลขหยัง เก้าเจ็ดสี่ เลขเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่
มั่นใจด้วย นะครับ ไปแล้ว เด้อยายเด้อ

แล้วที่พี่แจ๊กกะลีนเปิดบ้านมา

พ่อปู่ศรีสุโธอยู่ประจำเลย
นี่เลยเลขทะเบียนหน้าบ้าน

คุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเอามาฝากพอเป็นสีสันนะคะ

เชอรี่ก็ร่ำรวยเพียง
เป็นเศรษฐีนีกัน เลยค่ะ เอาว่าคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยละกันนะคะเพราะว่าเลขเลขที่
เราบอกบอกกันมาที่ตาม ข่าวกันมา เนี่ย มันเหมือนศูนย์ถึงเก้าเลยนะเอา อืมอืม อืม